ไปค่ะ พาไปงานฤดูหนาวไปไหม?

ที่ไหนเหรอลองดูคลิปค่ะ

ศิลปินสาวสวยความมันเต็มรูปแบบตรงนี้กับ
คุณ เอฟ ซี อยุธยา ให้สองพวงเลยขอบคุณมากค่ะ แต่เกิดว่าน้องนั้นมีใจให้ยกกันใจในทีที่อยากจะได้ความรักดีๆอยู่ใกล้
มันอยู่ทางนี้
อย่างนี้หรือเปล่าที่เขาเรียกว่าช็อตฟิล

ไอ้คนเล่นดนตรีก็มองคงมองเห็นแต่ไกลนะ

แต่รู้ไหมว่าตอนนี้ตอนแรกเลยที่เราดู
เมื่อกี้เรายังโยกตามเลยนะเออกำลังมัน

อย่างนี้ ทั้งคนร้องก็หนีคนให้พวงมาลัยก็หนี ก็หนีตายกันวุ่นเลยล่ะค่ะเกิดขึ้นเมื่อคืนเลยสดสดร้อนร้อนงานนี้
เป็นงานฤดูหนาวบึงพระรามจัดขึ้นที่อุทยานประวัติศาสตร์บึงพระรามที่พระนครศรีอยุธยานะคะ นักร้องสาวไรไร
กำลังไลฟ์ตอนนั้นอยู่โอ้แสดงอยู่บนเวทีแล้วเขาไลฟ์ด้วยไงก็มีวัยรุ่นสองกลุ่มมาตีกันในงานค่ะแล้วมีใครไม่รู้มือไม่ดียิงปืนปั้งขึ้นมาแล้วทั้งนักร้องคนดูโอ้โหวิ่งหนีหลบลูกกระสุนปืนกันนะคะจ้าละหวั่นเลยพอเหตุการณ์สงบลงหวังว่าจะได้เจอไหมล่ะไอ้กลุ่มที่มันยิงปืน
แต่ผู้ความปลอดภัยผู้จัดงานบ่อแบบนี้หยุดไปก่อนเลยวันนั้นหยุดเลยเมื่อคืนนี้หยุดการแสดงป้องกันเดี๋ยวจะย้อนกลับมาตีกันไหมหรือเปล่าหรือจะมายิงกันอีกก็ไม่รู้เอิ่มวิธีการรักษาความปลอดภัยให้มากขึ้นแล้วงานด้วยดูหนาวบึงพระรามเนี่ยนะคะเขาบอกว่าอู๋มีการจัดงานเขาจัด

แล้วงานจัดตั้งแต่เก้าใช่ไหม ใช่